น้อยร้อยใหม่ทางวิกหมอชิดเขาคุณค่ะ

เกิดที่หนองคายสำเนาถูกต้องมาเลย
ก็เลยพูดภาษาอีสานว่าวอีสานคล่องเลยนะคะ
แอนน่าคือเด็กสาวสู้ชีวิตคนหนึ่งเลยนะคุณผู้ชม
กว่าน้องจะมาสวยเฉิดฉายอยู่ในวงการนี้ได้ฝากอุปสรรคมาเยอะเหมือนกัน

ก่อนละครออนแอร์แอนน่าบอกว่าหนูเดินทางไปไหว้แม่พึ่งพุ่มพวง
ที่วัดทัพกระดานขอพรให้ละครมันปังค่ะ
และที่สำคัญเรื่องนี้น้องแอนน่านี่เป็นลูกศิษย์ครูสลาเรียบร้อยแล้ว
เพราะว่าครูสลาเนี่ยมาติวเข้มทั้งแต่งเพลงให้สอนร้องเพลงให้ด้วยอีกต่างหากนะจ๊ะ
เจ้าตัวบอกว่าดีใจไม่คิดไม่ฝันเลยค่ะ

ครูสลามาสอนให้น้ำตาซึมเลย

สลาก็เป็นแบบว่า ใช่ค่ะไปไปหาแม่พึ่งค่ะไปหาแม่พึ่งเพราะว่าแม่พึ่งก็เป็นราชินีเพลงลูกทุ่งใช่ไหมคะ บรมครูเนาะวงการ
ใช่ใช่ค่ะหนูเว้าอีสานได้เพราะว่าหนูเป็นคนหนองคายค่ะ อ้าวเป็นคนอีสานค่ะค่ะอีหลีเลยบอก อีหลีเลยค่ะ แบบว่ากินข้าวเหนียวดูละครเรื่องแรกอะยายก็ร้องไห้เลยค่ะ แบบภูมิใจไม่คิดว่า
หนูจะมาถึงวันนี้ดีใจและก็แบบอยากจะขอบคุณทั้งบ้านทุกคนเลยที่คอยเป็นกำลังใจและก็แบบว่า support ทุกเรื่องเลยจ้ะ
ดอยู่อยู่บ้านทำอะไรจกข้าวเหนียว เออน่ารักด้วยนะคะ เพลงก็ดังนะดีดีดีดีดีดี เออ ติงดิงดิงดิงดิ โอ้ยติดหูเหมือนกันนะคุณผู้ชมค่ะ โอ้ยท่อนฮุกเดี๋ยวก่อนยังไม่ได้ซ้อม แหมอยากให้เข้าท่อนฮุกจังเลยอะ